คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวในวงการพระพุทธศาสนากันหน่อยนะคะ
ความคืบหน้าในการตรวจสอบรถเบ้นโบราณ
ของสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ว่าผิดตั้งแต่ต้นทางไปจนถึงปลายทาง
กระแสข่าวบอกว่าเดี๋ยว ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
เพื่อที่จะนัดหมายในการออกหนังสือเรียก
สมเด็จช่วงและหลวงพี่แป๊ะเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งทางทนายความของวัดปากน้ำภาษีเจริญบอกว่า
รู้แต่เพียงเรื่องราวผ่านทางสื่อสารมวลชนผ่านทางข่าวเท่านั้น
รอหนังสืออย่างเป็นทางการก่อนแล้วก็พร้อมที่จะสู้คดี
เพราะว่าเรื่องนี้ยืนยันว่ามีหลักฐานแล้วก็ทุกอย่าง
ทำไปเนี่ยตามพยานหลักฐานทุกอย่างพร้อมที่จะเข้าให้ข้อมูล
แต่อีกมุมหนึ่งก็มีมุมของพระเมธีธรรมจารย์
เป็นข้อความในลักษณะที่ว่าให้พระสงฆ์สามเณรองค์กรชาวพุทธ
ในประเทศและต่างประเทศทั่วโลก
รอฟังสัญญาณการร่วมงานใหญ่ในการปกป้องศาสนา
พระเมธีธรรมจารย์หรือเจ้าคุณประสาน
เลขาธิการศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย
มีใจความแบบนี้นะคะคือเนื้อหาค่อนข้างยาว

ใจความบอกว่าบัตรนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ในวงการสงฆ์และพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่ไม่ปกติ
เพราะมีกลุ่มคนหลายกลุ่มหลากหลายอำนาจ
รวมตัวกันเฉพาะกิจในการทำภารกิจพิเศษ
เพื่อไล่ต้อนคณะสงฆ์ให้จนมุม
การกระทำแบบนี้มองว่าพระสงฆ์และชาวพุทธ
ไม่มีพลังไม่มีความสามัคคีพอที่จะต่อต้าน
วันนี้ก็เลยอยากจะกราบเรียนพระสงฆ์ทั่วประเทศ
และพระธรรมทูตทั่วโลกว่าได้โปรดตื่นได้แล้ว
อย่ามัวหลับไหลนิ่งดูดายต่อไปและขอให้ปฏิบัติดังนี้
ลุกขึ้นศึกษาให้เข้าใจปัญหาโดยรวมของคณะสงฆ์
และพระพุทธศาสนาไม่ใช่ปัญหาระดับปัจเจกบุคคลอีกต่อไป
ลุกขึ้นมายืนเป็นพลังกันทั้งประเทศและทั่วโลก
โดยให้ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อพิทักษ์ปกป้องคณะสงฆ์
และพระพุทธศาสนา และ สาม
องค์กรพุทธและภาคีเครือข่าย
ขอเป็นสะพานเชื่อมโยงให้ถนนทุกสายมุ่งหน้ามาเจอกัน
เมื่อมีงานใหญ่ในการพิทักษ์ปกป้องคณะสงฆ์และพระพุทธศาสนา
และโปรดรอฟังสัญญาณ
อนาคตของพระพุทธศาสนาจะไปได้อีกนานแค่ไหนในประเทศนี้
และถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาปกป้องพวกเรากันเอง
จะให้ใครมาปกป้องเรา